เช้าที่ผ่านมานะคะนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ค่ะ
ก็ได้เดินทางไปที่เมียนมานะคะ

นักเตะทีมชาติไทยนะคะออกเดินทางจากท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะ
ไปยังเมืองมันดาเลประเทศเมียนมาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ที่สนามมันทลาธิรีสเตเดียมในวันพฤหัสบดีที่ ห้า ตุลาคมนี้ค่ะ
ซึ่งก็ขาดจักรพันธ์แก้วพรมที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ
และก็ดัสกรทองเหลาที่เตรียมจะลงสนามนัดที่หนึ่งร้อยในแมตช์ที่จะพบกับเคนยาในวันที่แปดตุลาคม
ซึ่งมิรวรรณ รายวัชนะคะเฮดโค้ชทีมชาติไทยก็เปิดเผยว่า
ซึ่งอยากจะให้ทุกคนแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาให้เต็มที่
แล้วก็หวังว่าจะเก็บชัยชนะได้ทั้งสองเกมค่ะ
ส่วนกรณีของดัสกรทองเหลานะคะก็จะได้ลงสนามในเกมที่จะพบกับทีมชาติเคนยาอย่างแน่นอน
ซึ่งที่ผ่านมาดัชกรก็เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม
และในวันที่ แปด ตุลาคมจะเป็นเกมครั้งสำคัญในชีวิตด้วยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งนักเตะนะคะอย่างสุพศจดจำค่ะ
บอกว่าการติดทีมชาติครั้งแรกก็หวังจะสร้างผลงานให้ได้ดีที่สุด
พร้อมกับยอมรับด้วยนะคะว่าถ้าหากว่ามีโอกาสได้ลงสนาม

เหมือนกับที่ทำได้ในศึกไทยลีกสองกับกระบีเอฟซี
ตอนนี้ยิงไปแล้วถึงยี่สิบสามประตูค่ะ
สิ่งที่เราเตรียมมาก็สภาพร่างกายก็
เราก็ได้ฝึกซ้อมกับสโมสรกระบีเอฟซีมามาตลอดอยู่แล้วนะครับ

อย่างอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปว่านี่ถ้านี่มันเป็นโอกาสของผมแล้วนะครับ
ก็ผมผมคงต้องทุ่มสุดตัวแล้วก็ใส่เกินร้อยแน่นอน
ยังไม่กังวลอะไรมากมายเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่า
การทำงานของทางสตาร์ฟโค้ชชุดนี้เขาทำงานกันยังไงนะครับเรา
เราก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยศึกษาทางทีมงานชุดนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
บุกไปเยือนเมียนมาวันพฤหัสบดีที่ห้าตุลาคมนี้
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเหมือนเคยนะคะ
เข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ เริ่มแข่งขัน สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
คู่นี้เข้าสัญญาณถ่ายทอด สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเกมการแข่งขันเริ่ม สิบหกนาฬิกาส่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะเจอกับเคนยานะคะจะเข้าสัญญาณถ่ายทอดสด สิบเก้านาฬิกาค่ะเริ่มแข่งขันจริง